มาดูประเด็นคุณตาซาเล้งวัยแปดสิบสองค่ะ

โอ้โหล่าสุดเนี่ยเพจแหม่มโพดำเขาตามไปดู

เหมือนขยับตัวไม่ได้คือน่าเป็นห่วงอะค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ไปอยู่ที่บ้านแล้วก็ทางเพจแหม่มโพดำถึงขั้นบอกว่า
เปิดบัญชีธนาคารสำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือก็ส่งเงินมา

แต่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมตาจอร์ดวัยยี่สิบเอ็ดปีที่เป็นคนทำร้ายร่างกายคุณตา

แต่จอร์ดไปขอขมาไปขอโทษมีพวงมาลัยไปกราบ
ขอโทษจนครอบครัวของคุณตาจรูนเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
ก็ยกโทษให้อะไรต่างแล้วก็พูดด้วยว่า
เดี๋ยวผมจะดูแลคุณตาทุกอย่างเลย

ผมจะดูแลอย่างดีเดี๋ยวไปฟังเสียงตอนเขาให้สัมภาษณ์ตอนนั้นนะ

เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าสภาพคุณตาตอนนี้เป็นยังไงค่ะ
คือผมไม่ได้ตั้งใจผมยอมรับผิดทุกอย่างเลย
ไม่ครับลุงขอ
ให้อภัยครับ
ลุงบอกว่าให้อภัยผมแล้วครับ
ผมมาขอกลับมาลุงผมเป็นคนให้ตำรวจพาผมมาเองเลยครับ
ผมไม่ได้สนใจว่าสื่อแบบว่าโจมตีผมอะไร
คือผมตั้งใจเองเลยครับ

บอกว่าถ้าอาการหายดีแล้วเราจะรับผิดชอบชีวิตคุณลุงเหรอคะ
คือผมอาการลุงเขาหายดี
ผมจะช่วยดูแลลุงเขาเองครับ

เป็นพี่เป็นน้องเราก็คงไม่ทำเนาะ ครับ

คือว่าหน้าผมรอให้อาการลุงหายดี
คือผมจะช่วยดูแลลุงเขาเองครับ เนี่ย

จะดูแลลุงอย่างดีนายนาราธรโสติยังหรือจอร์ดอายุยี่สิบเอ็ดปี

คุณตาที่เห็นในคลิปภาพที่เรานำมาเปรียบเทียบเมื่อสักครู่นี้

แต่คุณผู้ชมพอไปดูตอนนี้เนี่ย

ทีมข่าวของเราก็ไปถึงบ้านนะคะไปคุยกับลูกสาวแล้วก็
ไปดูว่าสภาพคุณตาตอนนี้เป็นยังไง

ทีมข่าวไปสอบถามอาการนะคะเจอกับลูกสาว
นางสาววนิดามณีพันธ์กำลังดูแลอยู่เลยค่ะ

คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคุณภาคภูมิ

ก็ต่างจากเมื่อก่อนที่คุณตาทำงานได้

ถูกในจอร์ดเตะจนล่วงลงจากซาเล้งอะ
คือในจอร์ดเนี่ยตอนที่ก่อเหตุแล้วก็ไปพบตำรวจ

ตอนนั้นในจอร์ดบอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินแปดหมื่นบาท
แต่ขอผ่อนจ่ายเดือนละสามพันยี่สิบเจ็ดเดือน

ทางครอบครัวของคุณตาบอกว่าเดือนละสามพันมันมัน
มันรักษาคุณตาไม่ได้ไง

เพราะว่าที่ต่อรองผ่อนจ่ายแบบนี้คือมันเกินไป
ทางครอบครัวก็ทำใจลำบากที่จะยอมรับ
มันไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่ต้องมาดูแลค่ะ
คู่กรณีก็ก็มาช่วยช่วยเหลือว่าขอ แปดหมื่น
เดี๋ยวขอผ่อนเดือนละสามพันอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่เอาแค่แสนเดียวแล้วก็คือจบไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรอย่างนี้
ก็คือตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันไม่พอเนอะ
แต่คือน้องยืนยันว่าไม่มีอย่างเดียวเลยค่ะ

เพราะว่าปกติพ่อเราต้อง ดูแลตัวเองได้

เราก็ต้องอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะว่าก็ต้องเปลี่ยนไป
ก็ต้องคอยดูอย่างเงี้ยค่ะมันก็ลำบากนิดนึง เพราะว่าน้องก็ไม่ได้
มาดูแลกับเราตลอดคือให้เงินก็คือจบแล้วเราก็ต้องคนที่เราทำก็คือเราอะเนาะแต่คนที่ แกช่วยเหลือได้แกไม่ค่อยรบกวนลูกถ้าแกช่วยเหลือตัวเองได้แกไม่ค่อยอะไรกับลูกเท่าไหร่
อะไรที่แกหนักๆถึงจะมาเรียกพี่ช่วยอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่แกไม่ได้เลย
คือตอนนี้ก็แค่นอนอยู่กับที่แล้วก็บางทีเหมือนพูดเพ้อออกมาด้วยค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยจากที่ก่อนหน้านี้ก็ยังแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่ง

ทางครอบครัวลูกบอกว่าต้องการแสนนึง

แต่นายจอร์ดบอกขอแปดหมื่นแต่ว่าผ่อนเดือนละสามพัน

นี่ค่ะตัวลูกชายของคุณตานะคะนายประพฤติมณีพันธ์ก็บอกว่า
พอเห็นพ่อเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะเอาคุณพ่อไปพักฟื้นที่จังหวัดลบบุรี
เพราะว่าที่นั่นอากาศดีสภาพแวดล้อมดีกว่าในกรุงเทพ
ก็ไม่อยากจะให้คุณพ่อมาเก็บขยะขายอีก
ส่วนเรื่องรายได้ของครอบครัวก็ต้องให้ทางคุณแม่ทางน้องสาว

ก็เป็นการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะเพื่อช่วยเหลือครอบครัว
ก็ดูตัวเล็กตัวเล็กอยู่นี่แม่เขาก็ต้องค่าใช้จ่าย
มามันมันเหนื่อยพี่ผมก็เหนื่อยแต่อีกอย่างหนึ่งมันแกก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วย อากาศมันไม่ค่อยปลอดโปร่งด้วยไปอยู่ที่นู่นมัน
พี่ก็ดูแล้วก็ผมก็ต้องใช้เวลาเป็นปีอะถ้าจะกลับมาเหมือนก่อนนะ
ว่าใส่อะไรได้เกงได้ดูดบุหรี่ได้กินน้ำได้อะไรอย่างนี้นะ
เข้าห้องน้ำได้ใช่ไหม เดินไปได้อะไรอย่างเงี้ยยกรถปั่นซาเล้งหมุนได้
ผมว่าใช้เวลาเยอะถ้ามันอยู่เป็นอย่างนี้เป็นปีมันมัน
มันก็ไม่ไอ้นั่นนะพี่เนาะเอาไปที่นู่นดีกว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยไปตักตั้งหลักที่นู่น
อืมน่าเห็นใจนะคะทีนี้เนี่ยในจอร์ดเนี่ยยังไงอยู่ไหน
เหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปชนซาเล้งเขาแล้วก็ล้มเอง
แล้วก็ไปเตะคุณตาเขาซะบาดเจ็บขนาดนี้ เนี่ยไหนเอาพวงมาลัยไปขอโทษ
แล้วก็บอกจะดูแลคุณตาเองเนี่ยสุดท้ายทีมข่าวของเราติดต่อไป
ที่ในจอร์ดนะก็ไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรบอกแค่ว่าเวลานี้ไม่สะดวกที่จะคุยเรื่องนี้
ขอไม่พูดดีกว่า เนี่ยค่ะคนก็แชร์ภาพคุณตากันเยอะเลยนะคะ ครับ
แล้วก็เห็นใจค่ะตอนนี้เพจแหม่มโพดำเขาก็พาครอบครัวของคุณตาไปเปิดบัญชี
ใช้ชื่อบัญชีนางฉลวยจริตเอกและนายเตชะทัพทอง
เลขบัญชี ศูนย์ สาม แปด สาม สี่ แปด ห้า หนึ่ง หก เก้า ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีรัชดาภิเษก
ก็คนที่อยากจะช่วยเหลือคุณตาก็ช่วยเหลือได้
ทางเพจแหม่มโพดำก็บอกว่าก็จะนำเงินเหล่านี้ไปช่วยเหลือนะคะ
หรือว่ายังไงก็ลองถามทางแบงก์กสิกรไทยเพิ่มเติมได้นะฮะ
เกี่ยวกับบัญชีต่างนะครับที่จะช่วยเหลือคุณตาจรูนนะครับ